ตกออกตกใจเหมือนกันว่าจะไม่ตกใจแล้ว
แต่ว่า สองสาม วันนี้ตัวเลขมันออกมาเรื่อย
กลายเป็นว่าวันนี้มีการแถลงออกมาว่า
มีผู้ติดเชื้อในบ้านเราเพิ่มขึ้นอีก สิบเอ็ด คน
เป็นคนไทยทั้งหมดนะฮะเพศชายห้าคนเพศหญิงหกคน
อายุระหว่าง ยี่สิบห้าถึงสามสิบแปด ปี รับเชื้อมาจากเพื่อนชาวฮ่องกง
ที่เดินทางเข้าประเทศไทยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์
แล้วก็เริ่มมีอาการป่วยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์
แต่เพื่อนชาวฮ่องกงนั้นก็ยังมาพบปะสังสรรค์กับกลุ่มเพื่อนคนไทยนี้สองครั้ง
คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์และ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์
จากนั้นวันที่สี่มีนาคมเพื่อนชาวไทยเริ่มมีอาการเจ็บป่วย
เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลด้วยอาการทางเดินหายใจเป็นกลุ่มก้อน
ทั้งนี้จากการตรวจสอบพฤติกรรมการติดต่อในกลุ่มนี้
ก็พบว่าทั้งหมดดื่มเหล้าแก้วเดียวกันสูบบุหรี่มวลเดียวกันทั้งกลุ่ม
แต่มีเพื่อนในกลุ่มอีกสี่คนไม่ได้ป่วยด้วย
เพราะไม่มีการดื่มเหล้าและสูบบุหรี่ด้วยกัน
อกจากนี้ยังพบว่าคนในกลุ่มนี้ยังมีการพบปะสังสรรค
ไปร่วมงานในงานแต่งต่ออีกด้วยนะ
แต่จากการตรวจเชื้อผู้สัมผัสใกล้ชิดทั้งหมด เจ็ดสิบ คนในงานแต่ง

สรุปบ้านเราตอนนี้มียอดผู้ป่วยสะสม เจ็ดสิบ คนแล้วนะฮะ
รักษาหายไปก็ครึ่งต่อครึ่งแล้วฮะ
คนออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับ
คุณผู้ชมคะทีนี้ไปดูสถานการณ์ระดับโลกกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าเมื่อช่วงเที่ยงคืนตามเวลาในประเทศไทยเนี่ย
ยกระดับให้โควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะเป็นภาวะการระบาดใหญ่ทั่วโลก
เพราะว่ามีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วไม่กี่สัปดาห์
บอกว่าจำนวนผู้ติดเชื้อนอกจีนเพิ่มขึ้นถึงสิบสามเท่า

แล้วก็มีการเรียกร้องให้รัฐบาลประเทศต่างใช้มาตรการเร่งด่วน
แล้วก็มีมาตรการที่มันควบคุมเรื่องนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
แล้วก็มีเรื่องที่น่าตกใจเพราะว่าช่วงสายที่ผ่านมา

ใช่เขาโพสต์ด้วยตัวเขาเองหลายช่องทางของเขาเลย
ทีนี้ก็เลยไปตรวจคัดกรองเชื้อที่ออสเตรเลีย
ปรากฏว่าผลเลือดออกมาเป็นบวกทำให้ทั้งคู่มาแจ้งให้ทุกคนทราบนะคะ
แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้สิ่งที่ผมต้องทำก็คือ
พยายามกักตัวเองจนกว่าจะหายดีแล้วก็ปฏิบัติตามมาตรฐานทางการแพทย์อย่างเคร่งครัด
แล้วเดี๋ยวมีอะไรจะแจ้งให้ทราบต่อไปด้วยนะคะ
และจากการที่ฮูประกาศว่าเป็นการประบาดใหญ่อย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ
ก็เท่ากับว่าโรคมีการประบาดในหลายประเทศทั่วโลก
ดังนั้นดูตัวเลขหน่อยนะครับเพราะว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ทั่วโลก
อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบสี่ รายแล้วนะฮะผู้เสียชีวิตจากทั่วโลกเนี่ย สี่พันหกร้อยยี่สิบ ราย
แล้วก็หายป่วยแล้วนะครับ หกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบเก้า รายนะครับ
แล้วก็ในบ้านเราอย่างที่บอกไปนะฮะเพิ่มอีกสิบเอ็ดรวมเป็นเจ็ดสิบราย
เพราะว่าทางกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าการติดเชื้อของ สิบเอ็ด คนล่าสุดเนี่ย
เป็นแค่กลุ่มเพื่อนไม่ได้กระจายไปกลุ่มอื่น
คือยังอยู่ในวงจำกัดอยู่แล้วก็รู้ต้นต่อนะคะ